คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นนะครับ
ภายในธนาคารออมสินสาขาท่าแพรที่จังหวัดเชียงใหม่
คือเมื่อวานนี้เป็นช่วงเวลาของการปิดทำการแล้วล่ะ

แต่มีคนร้ายบุกเดี่ยวเข้ามาถือกันไกลมา
แล้วก็มาล็อกคอพนักงานสาว
เพื่อบังคับให้เอาเงินใส่กระเป๋าที่เขาเตรียมมา
คุณผู้ชมดูนะช่วงวินาทีระทึกนะฮะ
นี่ครับคนร้ายเห็นพนักงานสาวแล้วใช่ไหมฮะ
วิ่งไล่พนักงานสาวล็อกของเธอคุณดูสิ

ลากมาแบบนี้ในมือของคนร้ายมีกันไกลจ่อคอไว้
แต่สุดท้ายพนักงานของธนาคารคนอื่นเนี่ย
ช่วยพนักงานสาวคนนี้ไว้คุณ
ด้วยการทั้งยกเก้าอี้กันทั้งทุ่มเก้าอี้ใส่คนร้าย
แล้วเป็นชุลมุนกันแบบนี้ห้านาทีคุณ

พนักงานก็พยายามที่จะเจรจาพูดคุยก่อน

ก็เริ่มจะมีการแบบว่าใช้เก้าอี้ในการทุ่มใส่เจ้าคนร้าย
ท้ายที่สุดถามว่าคนร้ายนี้ได้เงินไปสักบาทเดียวไหม
ไม่ได้ครับแต่ว่าถือว่าเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้น
เพราะคนร้ายมีความประสงค์ในการที่จะจี้ชิงทรัพย์
ชิงเงินภายในธนาคารออมสินสาขาท่าแพร

นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นเหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้นนะคุณ
นี่สักพักหนึ่งเห็นไหมเห็นไหมเจ้าหน้าที่ธนาคาร
เอาเก้าอี้มาสู้เลยนะฮะแล้วคนร้ายก็ไม่ถอยเหมือนกัน

แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็วิ่งไปตามแล้วก็ปิดประตูไว้แบบนี้

ลงพื้นที่ไปยังธนาคารจุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
พบว่าวันนี้ก็ได้เปิดให้บริการตามปกติแล้วครับ
แล้วก็ต้องให้กำลังใจแก่พนักงานผู้ปฏิบัติงาน

ขวัญเสียสิฮะโดนมีดกันไกลจี้คอแบบนั้นนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับพนักงานภายในธนาคาร

ในการช่วยเพื่อนพนักงานด้วยกันนะครับ

บอกว่าขณะเกิดเหตุนั้นเป็นช่วงเวลาประมาณสี่โมงยี่สิบนาที

ตามปกติแล้วธนาคารก็จะล็อกประตูด้านหน้า

เจ้าหน้าที่ของธนาคารได้เปิดประตูออกไว้บานหนึ่ง
เพื่อที่จะไปเก็บป้ายประชาสัมพันธ์
ที่มันตั้งอยู่หน้าธนาคาร

หลังจากที่เปิดประตูได้ไม่ถึงห้านาที
คนร้ายพุ่งเข้ามาจากประตูด้านหน้า
แล้วก็วิ่งเข้าไปจี้พนักงานหญิงทันที

เพื่อนพนักงานด้วยกันก็เลยยกเก้าอี้

ก่อนจะเกิดการสู้กันคนร้ายก็สู้ไม่ไหวฮะ
จึงวิ่งหนีออกไปหน้าธนาคาร
ซึ่งคาดว่าคนร้ายน่าจะเคยมาดูลาดลาวไว้ก่อนแล้ว
ก่อนจะลงมือเมื่อวานตอนเย็นนะครับ
ขณะนี้ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่
ก็กำลังเร่งแกะรอยหาเบาะแสคนร้ายนะครับ
โดยคาดว่าคนร้ายไม่น่าจะใช่โจรมืออาชีพ

ทำให้หลายคนขาดรายได้ก็เลยผันตัวมาเป็นโจรนะครับ

พบว่าคนร้ายได้ขี่รถจักรยานยนต์
วนไปวนมาในพื้นที่คู่เมืองเชียงใหม่
ตำรวจก็จะกระจายกำลังลงพื้นที่หาเบาะแสตามหอพักหลายแห่งนะครับ
ซึ่งคาดว่าคนร้ายยังหลบหนีอยู่ในเขตตัวเมืองเชียงใหม่
แล้วก็เชื่อเหลือเกินเชื่อมั่นในฝีมือของตำรวจเหลือเกินว่าจะจับตัวคนร้ายได้เร็วๆนี้นะครับ